สลับมาดูเรื่องราวที่จะเป็นเสน่ห์ให้กับภาคการท่องเที่ยวของไทยบ้างกันแล้วกันนะครับ
นอกจากสถาน ที่แล้วก็ต้องอาหารอุ๊ย

แต่เย็นแบบนี้กินปลาต้องโกะจะได้เหรอคุณน้ำมันมันเยอะนะ

คุณผู้ชมครับเป็นข่าวดีครับเพราะว่าล่าสุดครับ
ปลาท่องโกเมนูนี้ติดอันดับโลกนะครับ

เช้าไหนใครกินปลาต้องโกกับน้ำเต้าหู้กับกาแฟยกมือขึ้น
บางทีก็จะเป็นเหมือนสาระเป๋าทอดก็มีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เขามีหลายรูปทรงแล้วคุณ ใช่ใช่คุณผู้ชมครับ

แต่ก็มีทั้งเมนูอาหารของไทยที่ได้รับคำชื่นชม
แล้วก็มีทั้งแบบเฮ้ยมันคัดค้านค้านความรู้สึกของเราเหมือนกัน
ล่าสุดที่ฉันจำได้เราติดอันดับเครื่องดื่มที่อร่อย
เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอลชาไทยชาไทย

พาเลสของหวานมากันให้เต็มอิ่มเลยฮะ
ครับปลาท่องโกของไทยอันดับที่ห้า
แล้วติดอันดับที่สี่ในกลุ่มอาหารประเภทแป้งทอดที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยนะ
แต่ถ้าไปจัดอยู่ในหมวดหมู่แป้งทอดที่อร่อยที่สุดอยู่อันดับสี่นะฮะ
วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสำรวจร้านปลาท่องโกเลยครับ

แต่ละร้านลูกค้ามายืนรอต่อแถวซื้อกันพลึบเลย
โอ้โหช่วงนี้คนเยอะมากคึกคักมากนะครับ
ร้านนี้ครับปลาท้องโกตีน้อย

อยู่แถวแถวถนนรื่นจิต
มากว่า ห้าสิบ ปี ขายทุกวันไม่มีวันหยุด ขายตีสี่ถึงเก้าโมงเช้าแป๊บเดียวหมด
เดียวหมดอยู่แบบนี้ฮะจุดเด่นคือปลาท่องโกะตัวเล็กพอดีคำ
แล้วมันกรอบนานและอร่อย ที่เป็น แบบนี้ อ้าว หยุด ค่ะ หยุดค่ะ
คุณผู้ชมต่อให้ผมไม่พูดแต่คุณผู้ชมดูภาพหน้าจอสิ โอ้ยแต่ละแต่ละ

เจ้าของร้านปลาท่องโกตีน้อยครับคุณบัณฑิตอายุสี่สิบแปดบอกว่าโอ้ดีใจมากเลยนะ
ที่เมนูปลาท่องโกของไทยติดอันดับโลกด้วยนะครับ
เอาล่ะ เปิดขายมา ห้าสิบ กว่าปี แต่ละวันขายได้ประมาณ สองพัน ตัว
แหมเฮียไม่บอกเลยนะตัวละเท่าไหร่อะกะว่าจะคำนวณเล่นๆสักหน่อย

ไม่รู้ขั้นต่ำคนไปซื้อก็ต้องมีห้าบาทนะฮะ

เฮงรวยครับเฮียครับก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้าขาจรมาซื้อ
แต่พอเขาซื้อเสร็จแล้วจากขาจรเป็นขาประจำไง

แล้วพอติดอันดับโลกเมนูนี้คนก็ยิ่งคึกคักแห่มาซื้อกัน

ขายหมดทุกวันนะ ย้ำนะขายทุกวันแล้วหมดทุกวัน ว้าย
ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า ร้านอื่นๆผมเชื่อว่าก็ขายดีไม่แพ้กัน โอ้โห ภาพใกล้ๆแบบนี้ อื ม